เป็นงานโต๊ะจีลิงที่ลบบุรี
คุณผู้ชมทางด้านของการจัดงานวันนี้เนี่ย
มีเอกอัครราชทูตของสหรัฐประจำประเทศไทย

เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิง
ครั้งที่ ยี่สิบแปด ครับที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ปีนี้เขาเลี้ยงแบบพอเพียงนะครับ

เป็นโต๊ะอาหารของลิงด้วยนะครับ

แล้วก็นางแจ๊กกี้เดวีสนะครับ

ร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่ สิบแปด ครับ
ร่วมกันศักระเจ้าพ่อสารพระการ

และคนทั่วไปให้ความเคารพนับถือ

ผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีให้การต้อนรับ
สำหรับการจัดเลี้ยโต๊ะจีนลิงครั้งนี้
เป็นการจัดเลี้ยงแบบพอเพียงนะครับ
โดยใช้รถตู้เก่ามาดัดแปลง

ประกอบไปด้วยมีทั้งผักสด
ผลไม้สดขนมหวานต่างลิงก็ชอบนะครับ
ก็นำมาทั้งหมดสามคันด้วยกัน
แต่ว่าไม่ได้นำรถอาหารขึ้นไปบนพระปรางสามยอด
เนื่องจากว่าเป็นระเบียบของกรมศิลปากร
ห้ามยานพานะขึ้นไปที่บริเวณพระปรางสามยอด
แต่ก่อนเนี่ยนำโต๊ะจีนไปตั้งเอาไว้นะฮะ
อันนี้ก็นำรถไปแล้วก็นำอาหารไปวางบนโต๊ะจีนอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นข้อห้ามเอาไว้นั่นเองนะครับ
ก็ทำให้ลิงที่เคยลงมากินอาหารมาน้อยลง
แต่ก็นำโต๊ะจีนอาหารของลิงไปวางเอาไว้ให้กินกันด้วยนะครับ

บรรดาฝูงลิงเองก็ลงไปกินกันอย่างคึกคักทีเดียวครับ
สร้างความตื่นเต้นให้กับทางด้านของท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา
แล้วก็คณะที่เป็นร่วมกันกับนักท่องเที่ยวครับ
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้ไปร่วมงานกันจำนวนมากทีเดียวครับ